สวัสดีครับ

ขอบคุณประชาชนทุกท่านนะครับที่ ได้ติดตามข่าวเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านนะครับ
อีกสักระยะหนึ่งนะครับในเรื่องเข้าเรื่องของกระบวนการศาล
ทุกอย่างก็คงจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไรครับ
ใครเป็นผู้ผิดใครเป็นผู้ถูกอย่างแท้จริง
ทุกข้อหาก็ปฏิเสธนะครับเพราะไม่เป็นความจริงครับ

ก็ทุกอย่างก็คือความจริงนะครับ
อย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งแล้วครับว่า

เรื่องของการเตรียมตัวพยานหลักฐานของเรานั้นคือ
ทุกท่านอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ

เห็นการซื้อลอตเตอรี่ของครูอย่างแท้จริงนะครับ
ทุกท่านก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย

ลำดับเหตุการณ์ได้จริง แล้วก็รู้จริงเท่านั้นเองครับ

ก็ไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรี
ก็ไปพบพนักงานสอบสวน
ก็ไม่ได้รู้จักพนักงานสอบสวน
และไม่รู้จักท่านผู้การเลยนะครับ
ก็ไปที่สพอเมืองกาญ
แล้วก็ไปบันทึกประจำวัน
ไป บันทึกประจำวันแจ้งความว่า
ลอตเตอรี่หายรางวัลที่หนึ่งหายเท่านั้นเองครับ

ไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลยครับ
วันที่พนักงานสอบสวนได้โทรตาม
แล้วก็บอกว่าท่านผู้การขอพบ
เพื่อให้ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ
เรื่องของลอตเตอรี่หล่นยังไงหายยังไง
พร้อมเอากับพยานหลักฐานไปให้ท่านดู

ยังไงก็ค่อยเราต้องไปพิสูจน์กันในศาลอยู่แล้ว

มันอยู่ในสำนวนของการสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็คือต้องผ่านกระบวนการศาลก่อน

แล้วก็นำเสนอต่อในชั้นปปชเนี่ย
ผมเชื่อว่าปปชก็จะให้ความเป็นธรรม
แล้วก็ชี้ว่าไม่มีมูลความผิดครับ